มาดูข่าวนี้กันก่อนเวลาจะขับรถแซงกัน
ถ้าเขาอยากจะไปเร็วอยากจะไปเร็วให้เขาไปก่อนเถอะ
เพราะว่าถ้าไปไม่ให้เขาไปนะฮะแล้วมันจะเกิดปัญหาแบบนี้แหละครับ

ที่มันมืดแบบนี้เพราะเกือบสี่ทุ่มแล้ว
ของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาโน่นนะ
ที่ตะบนเสวียดนะฮะอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
นางสาวดารินีศรีระแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุแฟนเขาเนี่ยคนที่ขับตามหลังเนี่ย
แต่เป็นรถกระบะส่งสินค้านะมาจากหาดใหญ่สงขลาจะไปกรุงเทพ
ก็เลยจะแซงเลนซ้ายเพื่อจะแซงขึ้นไปอยู่ในเลนขวานะครับ

เพราะว่าเลนซ้ายมันมีรถบรรทุกด้วยรถบรรทุกเป็นระยะระยะระยะเลยนะครับ
นี่ฝ่ายนี้เขาเล่านะจนผ่านมาระยะหนึ่งพอแซงขึ้นไปได้
คราวนี้ชิดซ้ายชิดซ้ายเขาอยู่เลนขวารถกระจกลงแล้วยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงครับ
ตลอดใช่เขาเหยียบรับรถหนูหนูก็ขึ้นตามท้ายเขาแล้วเขาก็ชักคันเร่ง
จนมาถึงควนลาก่อนถึง

เขามา ลงซ้ายเพื่อให้หนูแซงพอหนูแซงไปเขาลดกระจกลงมาครึ่งหนึ่ง
เพื่อแลหน้าหนูเพื่อดูหน้าหนูแล้วเขาก็เหยียบแสงขึ้นไป
พอเขาเหยียบแซงขึ้นไปเขากลับชักปืนออกมายิงประมาณสามถึงสี่นัดนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาก็เหยียบรถขึ้นไปแล้วก็ไปแวะไปเข้าหน้าสิบล้อเพื่อแวะ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเปรียวอะ แถวครัวลาก่อนถึงชายาค่ะ
ล่าสุดน้องผู้หญิงคนนี้ดารินีเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
แต่ตำรวจเนี่ยยังควบคุมตัวคนขับรถเมอร์ซีเดสไม่ได้
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจทราบชื่อเพียงผู้ครอบครองรถแต่เป็นผู้หญิง
อยู่ที่กรุงเทพมหานครตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อสอบถามนะฮะ
แล้วก็จะหาตัวคนที่ขับตัวจริงเนี่ยมาให้ปากคำต่อไปครับ